ถ้าเกิดสมมุติว่า ยัตติลงกันมาว่าไม่ได้
นี่คือถกกันแล้วโหวตกันออกมาแล้วว่านี่คือการเสนอยติซ้ำ
แปลว่าเสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้แล้ว

งั้นยังไงต่อมันก็ต้องไปที่เพื่อไทยใช่ไหมคะ
หมายถึงชื่อคันดิเดตคนต่อไปใช่ไหม

เพราะว่าก้าวไกลเขาเหลือคนเดียวเขามีคนเดียว

เสนอไม่ได้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก้าวไกลก็จะส่งแคนดิเดตจากนายกจากก้าวไกลไม่ได้อีก
มันก็จะต้องตกเป็นทางพักที่ได้คะแนนเสียงอันดับสองก็คือเพื่อไทย
ทีนี้เพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งหมดสามคนใช้เต็มโคต้าเลย

ซึ่งอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยช่วงนี้สุขภาพแกไม่ค่อยดี
ก็เป็นอันรู้กันว่าอาจจะไม่ได้เสนอชื่ออาจารย์ชัยเกษมแหละ
คนก็คาดเดากันว่าจะเป็นคุณอุ้งอิ๊งหรือว่าจะเป็นคุณเศรษฐา
วันนี้คุณอุ้งตอบชัดเจนมากนะคะว่า
ถ้าคุณพิทาโหวตนายกรอบสองไม่ผ่าน
เพื่อไทยพร้อมเสนอชื่อเศรษฐาทวีสินค่ะ

ก่อนเข้าประชุมคณะทำงานในพักเพื่อไทยเนี่ย

เพื่อไทยก็ยืนยันที่จะโหวตให้คุณพิธา

แต่สมมุติว่าถ้าพรุ่งนี้อภิปรายกันออกมาแล้ว
ติถูกตีตกหรือโหวตไม่ผ่านในรอบสอง

ทั้งในที่ประชุมร่วมกรรมการบริหารพักเพื่อไทย
แล้วก็ที่ประชุมแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่ง ในแนวทางของเพื่อไทยเนี่ย
จะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกเป็นชื่อแรกนะคะ

ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ช่วยกันทำงาน

สมมุติว่าถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจริง

คุณอุ้งอิ๊งจะออกหน้ามาช่วยดิวเสียงสนับสนุน
ให้คุณเศรษฐาได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงไหม

ก็ถ้าส่วนตัวช่วยอะไรได้ก็จะช่วย

เพราะว่าไปทีละสเต็ปก่อน ทำงานร่วมกัน คือจ
จริงแล้วที่เราเตรียมกันมานะคะเราเตรียมในเรื่องของการโหวตให้คุณพิธาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ จะเปลี่ยนแปลง
อย่างไรเนี่ยคิดว่าทางกรรมการบริหารพรรคต้องคุยกันก่อน ค่ะ แล้วถ้าเกิดเกมเร็วฮะแคนดิเดตนายกสามคนได้พูดคุยกันภายในหรือยังครับว่าจะเป็นใครครับหนึ่งสองสาม ค่ะก็เพื่อไทยก็จะเสนอคุณเศรษฐา นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ชัดเจน
แต่ว่าเราก็ทำไปทีละขั้น ส่วนกรณีที่ถ้าเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
จะมีก้าวไกลอยู่ในสมการนั้นไหม

ถ้ายังมีชื่อก้าวไกลร่วมรัฐบาลอะ
อันนี้สวบางท่านนะ ที่ที่บอกออกมา บางท่านบางท่าน นักข่าวก็เลยถามว่า
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลจริง
ก้าวไกลจะยังอยู่ในสมการนี้ด้วยไหมคุณอิงบอกว่ายังไม่ขอตอบ
ขอให้เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพักและแปดพักร่วมคุยกันดีกว่า
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนอยู่เหมือนกัน
ส่วนตัวอยากให้เป็นไปทีละขั้นตอนเพราะว่าไม่อยากให้เกิดความวุ่นวาย
ไม่อยากให้เกิดความไม่สบายใจค่ะ
ยังพูดเหมือนเดิมเลยค่ะ ขอขอกรรมการบริหารพรรคคุยกันก่อนนะอันนี้เพราะว่ามันจะ sensitive มาก ถ้าจะพูดอะไรออกไปตอนนี้ก็คือยังไม่มีคำตอบแบบนั้น แล้วยังไม่ได้วาง scenario แบบนั้นน่ะนะคะ ขอให้เป็น step by step ไป เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะเกิดความวุ่นวายแล้วก็ความไม่สบายใจของประชาชนด้วยค่ะ ก็ทีละขั้นตอนนะคะ ทุกคนก็ยังตอบใกล้เคียงกัน
ส่วนกรณีที่คุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาออกมาบอกว่า
มีการพูดคุยกับแก่นำเพื่อไทยเอาไว้ ว่าพร้อมร่วมรัฐบาลถ้าไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ส่วนตัวคุณท็อปบอกว่า ส่วนตัวคุณอุ้งอิงอะค่ะบอกว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคุณอุ้งอิงอะไม่ได้คุยกับคุณท็อป
ที่สำคัญคือตอนนี้อย่าเพิ่งดาวกระจายออกไปเรื่องอื่นเลย
เรากลับมาที่โฟกัสการจัดตั้งรัฐบาลให้ประชาชนกันก่อนดีไหม
เพราะประเทศชาติต้องรีบไปต่อ
แต่ตอนนี้ก็เข้าใจแหละว่ากฎกติกามันไม่ปกติมีกับดักวางอยู่เยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นอยากที่จะให้ผ่านมันไปให้ได้เรื่องปากท้องก็ต้องเร่งแก้ไข
ถ้าภาพตรงนี้หายไปก็จะทำให้ประเทศก้าวหน้า ต่างชาติก็จะได้มั่นใจและกลับมาลงทุนในบ้านเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือวันนี้คุณวราวุฒิเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ ความจริงก็มีแกนนำทางซีกของ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงก็ให้สัมภาษณ์อยู่หลายคน ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่จะให้ฟังกันแล้วกันแต่ว่าดูทางเพื่อไทยให้จบก่อน
หลังจากประชุมเสร็จนะฮะใช้เวลาอยู่สัก สองสาม ชั่วโมง
ช่วงเย็นที่ผ่านมาได้มีการแถลงข่าวนี่ฮะคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพัก
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเป็นคณะทำงานคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยด้วย
แล้วก็แถลงพร้อมกับสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
วันนี้มากันหมดนะฮะคุณเศรษฐาทวีสิน คุณชัยเกษมนิติสิริ
แล้วก็คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
เพื่อกำหนดแนวทางโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ คุณหมอชลน่านบอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยมีมติสองเรื่องนะครับ
ก็คือชัดเจนว่าพรุ่งนี้จะเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายก โดยผลประชุม แปด พรรคร่วมในซีก สามร้อยสิบสอง เสียง
พรุ่งนี้จะมอบหมายให้นายสุธินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
เป็นผู้เสนอชื่อนายพิธาต่อที่ประชุมรัฐสภา ประชุมครั้งที่แล้วคุณหมอชลน่าน
เป็นคนขึ้นเสนอเองใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นคุณหมอชนน่านเป็นคนพูดชื่อเลยค่ะ
พรุ่งนี้ให้คุณสุธินคลังแสงเป็นผู้เสนอชื่อ และพรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าญัตติการเสนอชื่อ
นายพิธาให้โหวตอีกครั้งสามารถทำได้นะครับไม่ใช่ยติที่ตกไป
หรือหากถึงขั้นต้องไปลงมติกันต้องโหวตกันนะฮะพรรคเพื่อไทยก็จะโหวต ว่าสามารถ
เสนอชื่อนายพิธาอีกครั้งหนึ่งได้ ยืนยันว่าจะไม่มีการเสนอชื่อแคนดิ
นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นแผนสำรองในวันพรุ่งนี้ แม้วันนี้จะมีกระแสข่าวออกมาเยอะมากมาย
หลายทางเหลือเกิน โดยพรุ่งนี้หากมันมีอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่น ค่ะ
ชื่อคุณพิธาเสนอให้โหวตไม่ได้ หรือโหวตแล้วเสียงมันไม่ถึงไม่ผ่านเกณฑ์
ตามที่แบบบอกเป็นนัยยะสำคัญ ค่ะ ทางพรรคเพื่อไทย ก็จะขอรอดูท่าทีของพรรคแกนนำอันดับหนึ่ง
ก็คือพักก้าวไกลก่อนว่าจะมีท่าทีอย่างไร
คงต้องกลับมาหารือกันอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าชื่อคุณพิธาพรุ่งนี้ไม่ผ่านปุ๊บ

ถ้าหลังจากที่ ไม่ได้รับการเห็นชอบนะครับ
ก็ต้องดูพรรคแกนนำอันดับหนึ่งว่าเขาจะดำเนินการอย่างไร
นั้นถ้าเขาประกาศมาอย่างนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราก็ต้องดำเนินการต่อไป
ยังไม่มีมตินะครับที่เราจะไปเตรียมการอะไร
เพราะเราต้องรอรอหนึ่งมติพรุ่งนี้
รอสองมติของพรรคก้าวไกล

คงไม่เสียหายครับแต่ดูว่ามารยาทไม่น่าจะดี
นี่นะฮะคุณหมอชนนั่นวันนี้ แถลง ชัดเจนนะครับบอกว่าถ้าหลัง จากที่
การที่พักเพื่อไทยจะขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ดำเนินการเนี่ย
ต้องให้ก้าวไกลเขาเป็นคนที่พูดคนเกริ่นคนแถลงออกมาอย่างชัดเจนนะ
เพื่อไทยจะไม่สวนฟุบขึ้นมา เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ทุกวันนี้ก็ทัวร์ลงอยู่แล้วคุณหมอชนน่านบอก
เพราะฉะนั้นถ้าคุณพิธาไม่ผ่านจริงวันพรุ่งนี้เนี่ย
ต้องให้ก้าวไกลแถลงออกมาเองก่อน ในการส่งต่อให้กับพรรคเพื่อไทย
คุณหมอชนน่านวันนี้ให้สัมภาษณ์ตอนที่ไปประชุม
กรณีที่ เสียงโหวตของคุณพิธาหากไม่ผ่านพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไร
ก็เหมือนกับที่บอกเมื่อสักครู่นี้แต่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
คือถ้าไปถึงตรงนั้นจริงเนี่ยนะฮะที่ก้าวไกลประกาศว่าจะให้เพื่อไทยเนี่ย
ดำเนินการต่อในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทย ก็คงจะต้องไปดำเนินการ
เริ่มต้นก็คือคุยกันในหมู่แปดพักร่วม ที่มีอยู่ในขณะนี้ สามร้อยสิบสอง เสียง
ไม่ใช่ยกเลิกนะคุณหมอชนน่านบอกมันคือการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวคนจะไปเข้าใจผิด
บอกเอาไว้ว่าจะสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐให้เป็นนายก
มันก็ต้องเปลี่ยนอย่างเช่นจะสนับสนุนใคร เปลี่ยนเป็นสนับสนุนแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกอย่างเงี้ย
เรายังอยู่ในแปดพรรคร่วมกันเหมือนเดิมนะแล้วคงต้องหารือกันเพิ่มด้วยว่า เราแปดพรรคเนี่ย
เราต้องเติมเสียงไหม เติมเสียงพักที่เก้าเข้ามาเติมเสียงพักที่สิบเข้ามา
แล้วเสียงจะพอในการโหวตเลือกนายกไหม ที่ต้องไปถึงสามเจ็ดหกอะ ค่ะ
ถ้าไม่พอเราจะมีกระบวนการหาเสียงขอเสียงสนับสนุนจากสวอย่างไร
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ มันต้องไปสู่สเต็ปที่พรรคเพื่อไทยต้องมาดำเนินการต่อ
แล้วประธานรัฐสภานัดโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้า
เชื่อว่าเวลาในการดำเนินการต่างๆหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเพื่อไทยพร้อม
สามารถเข้าสู่การโหวตนายกได้
คุณเศรษฐาทวีสินวันนี้มาที่ที่ทำการพักเพื่อไทยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณเศรษฐาวันนี้ก็ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้บอกกับนักข่าวว่าวันนี้ของงดให้สัมภาษณ์
เนื่องจากต้องรีบขึ้นไปประชุม
จังหวะนั้นก็ได้เดินไปคุยกับคุณแพทองทานพอดีนะฮะ
นักข่าวก็เลยพยายามสอบถามเอ๊ะวันนี้แบบปกติคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ทำไมวันนี้ไม่ให้สัมภาษณ์
อืม สัมภาษณ์คนนี้ไปแล้วไม่ใช่ นึกว่าวันนี้นึกว่าวันนี้พอพอเห็น
ชื่อจะได้ชิงแคนดิเดตนายกเลยไม่ได้ให้เลย
ไม่ให้สัมภาษณ์ ครับไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว คือยังไม่เกี่ยวกับกรรมการบริหารอีกอะไรเยอะแยะเลยครับวันนี้ เรื่องปาก
ก็เรื่องสำคัญอยู่ครับ คุณนิดพูดชัดเจนเลยว่าถ้าเพื่อไทยได้ตั้งรัฐบาลเสนอชื่อคุณนิดเลย
ครับก็นี่ก็ต้องไปบอกกรรมการบริหารนะครับครับ
ไปประชุมกัน อ่า
นี่ความจริงผมก็ โดยเฉพาะเวลาจัดเปิดปากกับภาคภูมิในช่วงบ่ายสามครึ่ง ค่ะ
แล้วมีนักวิชาการหรือบุคคลในแวดวงการเมืองมาพูดมาคุยกันเนี่ย
มันจะมีเรื่องหนึ่งนะคุณราชพรที่เสียงเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย

เดี๋ยวถือโอกาสถามท่านผู้ชมตรงหน้าจอไทยรัฐทีวีทางไลน์นะฮะ
ถ้า พักเพื่อไทยจะต้องไปเชิญพัก อีกขั้วหนึ่งเข้ามาร่วมเนี่ย
มาเติมมาเติมเหมือนที่คุณหมอชนน่านบอก
แต่ต้องคุยกันในแปดพักก่อนนะแล้วต้องเชิญเข้ามาเติมเพราะเสียงโหวตนายกไม่พอ
พักที่เก้าพักที่สิบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะมีพลังประชารัฐด้วยเนี่ย ท่านคิดว่ายังไง
ในนี้มีทั้งก้าวไกลมีทั้งเพื่อไทยเนี่ยที่เข้ามาพูดคุยกันอยู่ทุกวันเลยเนี่ย
คิดว่าอย่างนี้ไม่ได้ถ้าภูมิใจไทยได้ประชาธิปัตย์ได้ชาติไทยพัฒนาได้
แต่ถ้าพลังประชารัฐนี่ไม่ได้เลยรวมไทยสร้างชาติไม่ได้เลยในเงื่อนไขณขณะนี้เนี่ยท่านคิดว่ายังไง
โดยเฉพาะถ้ารวมไทยสร้างชาติตอนนี้บิ๊กตู่ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วอย่างเงี้ย อ่า ใช่
หรือถ้ารวมไทยสร้างชาติไม่มาแต่พลังประชารัฐมาเพราะไม่งั้นเสียงไม่ถึงเสียงไม่พอ

นี่ไงตรงนี้ไงใช่ไหม ตรงนี้คือยังไง
ใช่ไหม เพราะเงื่อนไขเขาค้านกันอยู่นะ
ก็เลยต้องถามท่านผู้ชม ลองลองแลกเปลี่ยนกันหน่อยซิว่า
ถ้าในแง่ที่เพื่อไทยเขาต้องเขาต้องไปจับคั่วใหม่แล้วเกิดก้าวไกลเขาบอกเขาไม่สบายใจในการอยู่ด้วย
แล้วกลายเป็นว่าต้องมีภูมิใจไทยมีพลังประชารัฐ หรือมีประชาธิปัตย
ตรงนี้เข้ามาเติมจริงเนี่ยท่านคิดว่ายังไง
คุณผู้ชมลองส่งความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะคะ
ส่งอย่างสุภาพอย่าแรงกันมากนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดิฉันไม่กล้าอ่านไงเดี๋ยวอ่านไม่ได้ ครับ